คุณผู้ชมคะสงกรานนี้เดินทางอย่างปลอดภัยนะคะ
กลับบ้านเกิดแต่ไม่อยากให้กลับบ้านเก่าที่พูด
เพราะว่าไม่อยากให้มีการสูญเสียเกิดขึ้น
แล้วยิ่งช่วงนี้ค่ะก็ต้องรณรงค์กันในช่วงของเจ็ดวันอันตราย
แต่ทีนี้ยอดของผู้บาดเจ็บอุบัติเหตุ
แล้วก็ผู้เสียชีวิตมาตรวจสอบกันหน่อย
คือณตอนนี้นะคะเข้าสู่วันที่สามของโครงการ

เพราะว่ายอดของวันที่สองเดี๋ยวต้องรอหลังจากจบรายการนะคะ
เที่ยงถึงจะมีการรายงานเพิ่มเติมเข้ามานะคะ
ทีนี้ทางด้านศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน
หรือว่าสปฐก็มีการแถลงสถิติอุบัติเหตุ

วันที่ สิบเอ็ด เมษายนเนี่ยเป็นวันแรกของการ
รณรงค์มาตรการขับรถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจร
เกิดอุบัติเหตุทางถนน สี่ร้อยแปดสิบหก ครั้ง
มีผู้เสียชีวิต สี่สิบหก ศพ และผู้บาดเจ็บ สี่ร้อยแปดสิบสอง รายนะคะ
จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงที่สุดเนี่ย คือนครศรีธรรมราชค่ะ
ส่วนจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดก็คือที่อุดรธานีนะคะ สี่ศพ
จังหวัดที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บสูงสุด
ก็คือที่นครราชศรีมา ยี่สิบสาม รายนะคะ
ส่วนการเกิดอุบัติเหตุสาเหตุหลักยังเหมือนเดิมเลยนะ
คือเรื่องของการดื่มแล้วขับเมาแล้วขับ
รวมถึงขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ซึ่งรถจักรยานยนต์เนี่ยถือว่าเป็นยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงที่สุด
แล้วนอกจากนี้ก็ยังพบว่าสถิติผู้เสียชีวิตวันแรกค่ะ
คือ สิบเอ็ด เมษายนเนี่ยนะถ้าไปเปรียบเทียบวันแรกของปีที่แล้ว
มันมากกว่านะปีนี้มากกว่าถึงเจ็ดศพค่ะ
ส่วนมาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
และรัฐบาลใช้ดูแลประชาชนช่วงเทศกาลสงกราน
ก็พบว่าวันแรกมีผู้กระทำผิดตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยค่ะ
คือสุ่มตรวจตรวจยึดรถจักรยานยนต์ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คัน
รถยนต์ สี่สิบสี่ คัน รวมทั้งหมดคือ สองร้อยสอง คัน
แล้วก็มีการส่งตัวผู้ที่กระทำผิดเนี่ยดำเนินคดีแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด คนนะคะ
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมอย่างนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์
ก็มีการเน้นย้ำให้ทุกจังหวัดควบคุมการใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
แล้วก็มีการตรวจความพร้อมของผู้ขับขี่
รวมถึงมีการตรวจเรื่องของการใช้สารเสพติดขณะขับรถด้วย
ฟังเสียงรัฐมนตรีคมนาคมหน่อยค่ะ
เรื่องของอุบัติเหตุนั้นก็ยังสาเหตุหลักนั้นก็ยังมีเป็นปัจจัยเดิมอยู่
ก็คือในเรื่องของความเร็วหนึ่งหลักความเร็วสอง
ในเรื่องของหลับในก็ยังเป็นปัจจัยที่สำคัญอยู่
อันที่สามก็คือที่อยากจะเรียนว่า อุบัติเหตุที่การเสียชีวิตนั้น
ส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยรถส่วนบุคคลหรือรถเก๋งนั้นเนี่ย
รวมทั้งรถกระบะนั้นก็จะมีเรื่องของการคาดเข็มขัดนะครับ
เรื่องมาตรการในเรื่องของการคาดเข็มขัดนั้นก็เป็นหนึ่งในมาตรการที่เราให้ความสำคัญ
ถามว่ามาตรการในปีนี้นั้นเราให้ความสำคัญเรื่องอะไร
เรายังให้ความสำคัญในเรื่องของเมาเมาไม่ขับนะครับ
ซึ่งเมาไม่ขับนั้นถือว่า มาตรการลงโทษขั้นสูงสุดเลย
คือเมาเนี่ยติดคุกอย่างเดียวนะครับถือว่าเจตนา
ในการที่จะก่อให้เกิดการอุบัติเหตุและก็การเสียชีวิต

อันนี้ก็ยังเป็นมาตรการที่ให้ความสำคัญอย่างมากที่สุดในปีนี้
เพราะว่าเป็นสาเหตุหลักของอุบัติเหตุ
ที่ทำให้มีคนเสียชีวิตแล้วก็มีบทลงโทษขั้นสูงสุด
คือจำคุกเพราะว่าถือว่าถ้าเกิดว่าดื่มมา
และมีเจตนาก่อให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตนั่นเอง

คณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอลเขาก็มีข่าวออกมา
พูดถึงบอกว่าวันที่สิบสามจะห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
แต่ทีนี้ค่ะทางอธิบดีกรมควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุขก็มายืนยัน
เมษายนเขาไปดูตัวเลขจากปีที่ผ่านมา
บอกว่า สิบสาม เนี่ยเกิดอุบัติเหตุมากที่สุดเพราะว่าคนจะดื่มไง
แล้วก็เลยแบบเออออกมาตรการไม่ให้ดื่มดีไหม
แต่ณตอนนี้ยังไม่ห้ามจำหน่ายสุรา
หรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอลในวันที่ สิบสาม เมษายนนะ
เขาบอกว่าเรื่องนี้ขอเข้าที่ประชุมก่อน
แล้วก็เดี๋ยวรอความชัดเจนคืออาจจะทันปีหน้าหรือปีต่อไปนะคะ
แต่ก็พูดยากถ้าห้ามจำหน่ายวันเดียวก็ซื้อไว้ก่อน
คือถ้าคนจะดื่มแต่ดื่มแล้วต้องรับผิดชอบอันนี้สำคัญ นะคะ ใช่